การเปิดลงทะเบียนเราชนะสำหรับคนที่เข้าถึงอินเทอร์เน็ตหรือว่าไม่มีสมาร์ทโฟน
ใช่ค่ะซึ่งก็ต้องยอมรับนะจากภาพที่คุณผู้ชมเห็นเมื่อสักครู่นี้นะคะ
คนที่ไม่มีสมาร์ทโฟนคนที่เข้าถึงอินเตอร์เน็ตไม่ได้
คนที่ไม่ค่อยมีความรู้อาจจะยังไม่ค่อยรู้จักกับเรื่องเกี่ยวกับเทคโนโลยียังมีอยู่และเขายังคงต้องได้รับความ
วยเหลือวันนี้แหละเป็นวันแรกสำหรับพวกเขาแต่มันก็มีปัญหานะ ปัญหาเยอะคือทุกครั้งเวลาที่มีการให้ลงทะเบียนผ่านทางธนาคารหรือว่าคือสถานที่อะ มันมักจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้เสมอ ค่ะ
คือคนเยอะแต่ว่าเจ้าหน้าที่ไม่เพียงพอ
เขาบอกวันนี้แบงค์กรุงไทยแทบแตกนะคะเพราะว่าคนแห่กันไปเยอะมากวันแรก
เพราะว่าก็ไม่รู้ว่าจะถึงเมื่อไหร่ต้องทำยังไงได้สิทธิ์ไม่ได้สิทธิ์อะไรยังไง
คุณผู้ชมไปดูแต่ละจุดกันเลยนะคะไปที่นครราชศรีมากันก่อน
ธนาคารกรุงไทยสาลากลางนะคะเป็นหนึ่งในสิบสองจุด
วันนี้เนี่ย สิบห้าถึงยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ เป็นวันแรกที่ให้กลุ่มที่ไม่มีสมาร์ทโฟน
เข้าไม่ถึงอินเทอร์เน็ตเข้าแอปเป๋าตังค์ไม่ได้
เป็นผู้ป่วยผู้พิการหรือว่าเป็นผู้สูงอายุเนี่ยนะคะ
ให้ไปลงทะเบียนรับสิทธิโครงการเราชนะ
เราชนะก็คือจะเป็นการจ่ายเงินเยียวยาในช่วงของโควิดแบบนี้
บาท จ่ายเป็นอาทิตย์หนึ่งแบ่งเฉลี่ยกันไปนะคะ
ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยอย่างที่บอกคนที่เข้าไปถึงอินเทอร์เน็ต
ไม่มีสมาร์ทโฟนก็จะเป็นผู้สูงอายุนะคะ
มากันหลายพันคนเลยค่ะผู้หญิงท้องก็มีนะ
แล้วคือสูงอายุข้อเข่าข้อขาอะไรก็ไม่ค่อยดี
คนท้องยืนนานก็ปวดหลังเนาะแต่ก็ต้องยืนนะคะ
ยืนรอกันจนขาแข็งต่อแถวยาวเหยียดล้นออกไปบนถนนกว่าห้าสิบเมตร
ธนาคารเขาเลยต้องมีการยกเต็นต์สิบเต็นต์มากางบังแดด
เอาไว้ให้คนที่รอคิวเพราะว่าเจ้าหน้าที่ให้บริการมีน้อย
เพียงพอกับคนที่มาลงทะเบียนมันก็เลยจะล่าช้าหน่อย
ส่วนธนาคารกรุงไทยสาขาตำบลหัวทะเลนะคะ
เปิดลงทะเบียนรับสิทธิโครงการเราชนะสามจุดด้วยกัน
ทุกคนต้องผ่านมาตรการคัดกรองโควิด สิบเก้า
ก็คือจุดคัดกรองกรอกเอกสาร
สแกนบัตรประชาชนสมาร์ทการ์ดแล้วก็สแกนใบหน้า

เพราะมีผู้สูงอายุบางคนที่ลูกหลาน
เอาเลขบัตรประชาชนไปลงทะเบียนในสมาร์ทโฟนก่อนหน้านี้แล้ว

แต่คนที่ลงได้เลยเสร็จรวดเร็วก็มีเหมือนกันนะคะ
อาจจะมีสับสนเรื่องคิวสักเล็กน้อยค่ะ
ไม่มีปัญหาอะไรเลยใช่ไหมนอกจากตอนแรก

ยายจะไปไหนก่อนอะ พอได้คิวแล้วก็เร็วเลย จ้ะพอได้คิวกลับมามาถามเขาเห็นเขาบอยไปข้างหลังก็ไปหาเขาข้างหลังก็ได้คิวแล้วก็มาเลย หลังจากวันที่ ยี่สิบหก ได้ตังค์แล้วยายจะไปทำ

เนี่ยค่ะที่ธนาคารกรุงไทย

ธนาคารกรุงไทยหลายสาขาสภาพเป็นแบบนี้เนาะ

จุดนี้เขามีการแจกบัตรคิวประชาชน
นะคะคนที่ไปรอมีทั้งผู้สูงอายุ
มีทั้งพระสงฆ์มีทั้งแม่ชีค่ะก็ไปรอเพื่อที่จะรับบัตรคิว
เนี่ยนะคะการรอรับบัตรคิวบรรยากาศช่วงเวลานี้ค่อนข้างวุ่นวาย
เพราะว่าการรับบัตรคิวก็ยังไม่ได้เข้าคิวอะค่ะ
ยังไม่ได้เริ่มต้นเข้าคิวก็ลักษณะก็คล้ายกับการมุงนะคะ
เจ้าหน้าที่แจกหนึ่งชุดผ่านไป ไม่พอค่ะต้องทำใหม่อีกหนึ่งชุด
มากกว่าหนึ่งร้อยชุดเนี่ยนะคะนอกจากนี้นะคะ
ทางตำรวจและเจ้าหน้าที่ธนาคารก็เลยต้องออกมาอธิบายว่า
การลงทะเบียนเปิดไปอีกหลายวัน
จนถึง ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ และมีหลายสาขาให้บริการ
สาขาอื่นก็ได้ประชาชนได้ฟังแบบนั้นนะคะ
บางส่วนออกไปสาขาอื่นบางส่วนกลับบ้านเพื่อลดความแออัดด้วยนะคะ
วันหลังก็ค่อยมาทำก็ได้นะคะก็ก่อนวันที่ยี่สิบห้ากุมภาพันธ์นั่นแหละนะคะ
ส่วนที่ขอนแก่นค่ะจุดนี้นะคะบรรยากาศวุ่นวาย
แต่ว่าไม่ใช่เป็นธนาคารกรุงไทยนะคะเขาเป็นจุดบริการเคลื่อนที่ค่ะ
จุดรับลงทะเบียนนี้คือหอประชุมที่ว่าการอำเภอเมืองขอนแก่น
เนี่ยค่ะเยอะมากแจกบัตรคิวไปห้าร้อยคิว
ตอนแรกกะว่าเอาห้าร้อยพอนะคะแต่ห้าร้อยคิวนี้ไม่พอค่ะ
ประชาชนมามากกว่าห้าร้อยนะคะบางหมู่บ้านเหมารถยนต์กันมาเลย
ก็มากันทั้งหมู่บ้าน มากันเป็นหมู่คณะนะคะ
ทำให้ยอดเต็มตั้งแต่สิบโมงที่เหลือต้องกลับบ้านค่ะ
และต้องมาใหม่พรุ่งนี้หลายคนอดครวนบอกว่าต้องเสียเวลา
พรุ่งนี้ก็ต้องมารอบใหม่นะคะ บรรยากาศที่ธนาคารกรุงไทยสาขามะลิวัน
ที่มีประชาชนจำนวนมากตั้งใจเดินทางไปลงทะเบียนเช่นเดียวกัน
เขาบอกจุดนี้หลายคนผิดหวังนะคะเพราะว่าธนาคารเปิดบริการเฉพาะ
การตรวจสอบสิทธิ์แก่ผู้ที่ลงทะเบียนไปก่อนหน้านี้
แต่ยืนยันตัวตนไม่ผ่านเท่านั้น นอกจากนี้ยังพบปัญหาคนที่ไม่มีสมาร์ทโฟน
แต่ให้คนอื่นลงทะเบียนให้ทางสมาร์ทโฟนแต่ไม่ผ่านก็ต้องไปกดยกเลิกทางสมาร์ทโฟนก่อน
เจ้าหน้าที่ถึงจะลงทะเบียนใหม่ได้เนี่ยนะคะเห็นไหมคะมันมีหลายกรณีเกิดขึ้นนะ
คือเห็นใจเหมือนกันนะครับเพราะว่าคนที่รอรับสิทธิ์มีเยอะมากจริง
แต่ว่าจำนวน พนักงานธนาคารเองก็ไม่เพียงพอต่อการให้บริการ
รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีบอกว่า
คนที่ได้รับสิทธิ์โครงการเราชนะแล้วเนี่ย
จะได้รับเงินงวดแรกเข้าบัตรประชาชนแบบสมาร์ทการ์ด
มีนาคมงวดแรก สี่พัน บาท
ทยอยจ่ายเป็นรายสัปดาห์จนครบ เจ็ดพัน บาทนะคะ
ก็สามารถใช้บัตรประชาชนเลยนี่แหละ

เอาบัตรประชาชนคุณเนี่ยแหละไปซื้อสินค้า
หรือว่าชำระบริการในร้านที่ร่วมโครงการได้เลย
อะประชาสัมพันธ์กันอีกสักทีแล้วกันนะคะ
เผื่อใครยังไม่แน่ใจว่าเอ๊ะฉันต้องเอาอะไร

การเปิดให้ลงทะเบียนเราชนะรอบนี้เนี่ย
สำหรับกลุ่มคนที่หนึ่งเข้าไม่ถึงอินเทอร์เน็ต
ค่ะสองไม่มีสมาร์ทโฟนอ่า
สาม เข้าแอปเป๋าตังค์ไม่ได้มีปัญหา ค่ะ
ผู้สูงอายุผู้สูงวัย ห้า ผู้ที่พิการ

อันนี้คือโอกาสที่จะให้มาลงทะเบียนตั้งแต่สิบห้า
ก็คือวันนี้จนถึง ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์นะคะ วิธีการง่ายๆกำบัตรประชาชนไปใบเดียวเลย เอาบัตรประชาชนอ๋ออีกอย่างหนึ่งค่ะหน้ากากอนามัยใส่ไปด้วย นะบัตรประชาชนอย่างเดียวเลยนะคะไปที่ธนาคารกรุงไทยหรือไม่ก็จุดที่ให้รับลงทะเบียนเคลื่อนที่ที่เขาจัดเอาไว้ ก็ไปต่อใบเดียวเท่านั้นนะคะโอ้ใช่ใช่ ค่ะ คิวรอซึ่งแต่ละสาขาแต่ละจุดเนี่ยเขาจะรับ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

รองเท้าจองไหมหรืออะไรแบบนี้ค่ะ ค่ะนั่นแหละค่ะลองจัดระเบียบดูนะคะแล้วก็กระจายคำสั่งนี้ไปตามหมู่บ้านต่างๆจะได้จัดช่วงเวลาที่มาให้มันตรง
จะได้ไม่มาซ้ำซ้อนกัน นะคะ ใช่ค่ะ